มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวเสน่ห์แรงเหมือนกันนะคะ
สำหรับน้องเกรสพัสสิตาต้องบอกว่านอกจากเสน่ห์แรงแล้วสวยแล้วยังใจบุญอีกด้วยค่ะ
เธอคือหนึ่งในสมาชิกของมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ
ได้รับฉายาว่าตอนนี้เนี่ยเป็นนางฟ้าปอเต็กตึงมาแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาอยู่ในสถานที่นี้มากว่าสามปีแล้ว
และล่าสุดยังใจบุญอย่างต่อเนื่องด้วยการโอนเงินไปทำบุญ
ในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองที่ผ่านมาให้กับมูลนิธิช้าง
เพื่อให้ทางมูลนิธิจัดทำเค้กผลไม้ขึ้นมา
แล้วก็เอาไปให้เหล่าช้างได้ทานกันอย่างจุใจ
ก็คือเกรสมองว่าแบบเค้กเราก็มีเหมือนมีแฟนคลับให้ช่องก็ให้คือเยอะมาก
กินไม่ไหวแล้วจริงก็เลยมองว่าปกติทุกปีค่ะเกรสก็จะทำบุญ
เป็นไอเดียของมูลที่อนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เกรซร่วมงานกับเขา
เขาแบบผุดไอเดียแบบเป็นเบิร์ตเดย์เค้กของช้างขึ้นมาค่ะ
ใช่ค่ะทำแบบนี้แบบดีกว่า

หลายคนมองว่าจะเป็นนางเอกสุดฮอตคนต่อไปของช่องไหมคะ

ก็ไม่ได้มองว่าจะฮอตหรือไม่ฮอตค่ะ
เราขอแค่แบบเราไม่นิ่งดีกว่า
ก็ให้แบบมีผลงานออนแอร์สู่คุณผู้ชมเรื่อย

เพราะว่ามีละครออนแอร์อย่างต่อเนื่องเลย

คือดิฉันเนี่ยรู้จักเกรทมาจากมูลนิธิป่อเต็กตึง

แฟนสนับสนุนอย่างแน่นอนนะคะ